ข่าวดีกันมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เลยนะคะ
คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่า

มีสองเวทีใหญ่มอบให้กับคนในวงการบันเทิงค่ะ
เรามาเริ่มกันที่รางวัลโทรทัศน์ทองคำนะคะ
จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามสิบแล้วนะคะ
ซึ่งในงานนี้ก็มีเหล่าดารานักแสดง

พร้อมใจกันเข้ารับรางวัลกันพร้อมหน้าเลยทีเดียวค่ะ

สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน
ไปยืนสวยหล่อไปทำไมพี่มิ้ว

ไม่ใช่ก็เราเราไปเป็นตัวแทนของไทยรัฐทีวีนะ
คะเพราะว่าไทยรัฐทีวีได้รับรางวัลด้วย
ก็ขึ้นไปรับรางวัลแทนเนี่ยค่ะพี่ มิ้วกับพี่บุ๊คใช่ค่ะ
ก็ได้รางวัลรายการส่งเสริมกีฬาดีเด่นนะคะ
จากรายการศึกยอดฝีภายไทยรัฐค่ะ

พี่มิ้วนะคะเขมสอนหนูขาวของเรา

แล้วก็มีเชอรี่ไปด้วย
แล้วก็รวมไปถึงผู้ประกาศข่าวพยากรของเรา
คุณปาคุปตนันก็ร่วมไปด้วยนั่นเองนะคะ
ส่วนทางด้านรางวัลของบุคคลในวงการบันเทิงค่ะ
ที่หลายคนตั้งตารอลุ้นไม่แพ้กัน
ก็คือรางวัลนักแสดงนำชายและหญิงดีเด่นนะคะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะตกเป็นของสองนักแสดงรุ่นใหญ่
ปนัทธวุฒิและอ้อมพิยดาค่ะ
ทั้งคู่ก็กล่าวนะคะพร้อมใจกันขอบคุณทีมงานทุกคนเลย
ร่วมมือกันทำให้พวกเขาได้คว้ารางวัลนี้มาครองกันได้
อุ้มลูกขึ้นไปด้วยเข้ามากันทั้งครอบครัวนะคะ
พี่ป๋อก็ภรรยาก็มาด้วย
พี่ป๋อรับรางวัลเนี่ยมีพูดนิดนึงแอบมีปมดราม่าอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่าเรื่องนี้ทีแรกเกือบจะถอดใจไม่เล่นแล้วนะคะ

คุณอ้อมพิยดารับรางวัลก็บอกว่าบัลลังเมฆใช่ไหมรับบทเป็นคุณแม่
ตัวเองก็เป็นแม่ในชีวิตจริงนะคะ
เล่นตั้งแต่เด็กยันสาวเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนรางวัลนักแสดงสนับสนุนชายและหญิงดีเด่นค่ะ
ตกเป็นของหนุ่มเจ้าเสน่ห์อย่างอาร์ตพระสุทธิ์
และสาวมากความสามารถนะคะรถเมย์คนึงนิดค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลด้านการแสดงชิ้นแรกของทั้งคู่เลย
ของคุณรถเมย์อยู่ในวงการนี้มาตั้งสิบสองปี

แต่จริงแล้วเธอก็แสดงมาโดดเด่นหลายต่อหลายเรื่องเลยนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งรางวัลดังกล่าวถือว่าเป็นเครื่องการันตี
ของผลงานทางด้านการแสดงของเหล่าคนบันเทิงนะฮะ
โดยในแต่ละปีค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นพัฒนาการของฝีมือของนักแสดง
ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นแล้วก็พัฒนาแตกต่างกันออกไป
ที่เห็นได้ชัดก็คือความตั้งใจของทุกคน
ที่อยากจะทำงานให้ออกมาได้ดีนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ไทยรัฐทีวีก็ได้รับรางวัลรายการที่ส่งเสริมกีฬาดีเด่นนะคะ
ศึกยอดฝีภายไทยรัฐก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของไทยรัฐทีวีด้วย
ใช่ค่ะก็มีกีฬาหลากหลายและไทยรัฐของเรากวาดรวมกันมาหมดเลยนะคะ